มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับ
รถเก๋งซิ่งมาด้วยความเร็วแหกโค้ง
ชนเต็นต์รับซื้อรถมือสอง
ชายผู้ขับขี่บาดเจ็บแล้วก็ติดอยู่ภายในรถ
ขณะที่ผู้หญิงที่นั่งมาด้วยกันกระเด็นออกนอกรถ
ทั้งสองคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาแบบนี้โอ้โห
ตลบเลยนะคะ นะฮะ
หมุนคว้างลอยกลางอากาศเลยนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดร้านกฤษณะออโต้เซลล์
เป็นเต็นต์ขายรถมือสองตั้งอยู่ริมถนนรังสิตปฐุมธานี

ก่อนที่จะพลิกตีรังกาลอยจากพื้น
แล้วก็ตกลงในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้านะฮะ
คนงานในเต็นต์ขายรถรีบวิ่งออกมาดูเหตุการณ์
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนเจ็บสองคน
เป็นชายทราบชื่อภายหลังก็คือนายทศพรเฉยสะอาดอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
ก็ติดอยู่กับที่นั่งคนขับภายในรถเลยฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
ในการที่จะช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ออกมา
ส่วนตัวผู้หญิงเองกระเด็นออกมานอกรถนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บ

ส่วนรถยนต์นั้นทางตำรวจโรงพักสวนพริกไทย
ให้รถยกนั้นเคลื่อนย้ายไปที่โรงพักคุณดูภาพอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ดูสิมาเร็วชนแรงลอยคว้างกลางอากาศแบบนี้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดกาลสินนะคะ
บริเวณถนนสายกาลสินสหัสขัน
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ช่วยกันนำเครื่องตัดทาง
ซากรถทัวร์โดยสารสายกรุงเทพสหัสขันธ์บ้านแพง
เพื่อนำนายวิรัติประเสริฐสัง
เป็นพนักงานขับรถทัวร์ที่ขานั้นถูกอัดติดกับด้านหน้ารถ

เหตุการณ์ก็คือว่าถูกรถเก๋งขับข้ามเลนมาชนประสานงานะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสิบนาทีจึงนำผู้บาดเจ็บออกมาได้
ส่วนรถเก๋งคู่กรณีก็พบร่างนายชัยนรงศรีแข่นไตร

ใช่ครับเพราะว่า สภาพรถเก๋งเนี่ยดูสิคุณ เสียชีวิตอยู่ในรถเลย
ยับเยินนะคะด้านหน้านี่ชนเต็มนะคะ
ขนาดหน้ารถใหญ่ยังยุบขนาดนั้น

จุ่นสัมเภาพนักงานขับรถทัวร์ก็ให้การว่า
ขับรถโดยสารมาจากอำเภอสหสคัน
กำลังมุ่งหน้าไปตัวอำเภอเมืองกาลสินค่ะ
มีผู้โดยสารโดยสารมาด้วยสามสิบคน

ขับมาจากตัวเมืองกาลสินด้วยความเร็ว
แล้วก็หักข้ามเลนเข้ามาโดยที่ก็ไม่ทราบสาเหตุ
คือขับอยู่ดีก็มีรถเก่งคันหนึ่งพุ่งเข้ามา
ประสานงาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนี่แหละค่ะ ครับ
ไปดูที่จังหวัดฉะเชิงเซากันบ้างครับ

เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากเหตุ
รถเก๋งเฉียวชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็หลบหนีบริเวณถนนสิริโสธร
ขาเข้าบางประกงครับฝั่งตรงข้ามบริษัทบางกอกเคเบิล

พบนางสาววรรณสาอุปพงศ์มีแผลถลอกตามร่างกายครับ
แล้วก็มีนางสาวสกลวันไม่ทราบนามสกุลเนี่ย
นอนบาดเจ็บร้องครวนคลาง
กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ

แล้วก็ให้การนะครับว่าเลิกจากงานจากสถานบริการแห่งหนึ่ง
ก็กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกันสองคนเลยฮะ

มีรถเก๋งสีขาวขับมาด้วยความเร็วจากด้านหลัง

แล้วเข้ามาเฉียวรถจักรยานยนต์ของเธอทั้งคู่

จากนั้นรถเก๋งคุณดูไหมไม่ดู
ลงมารับผิดชอบไหมไม่ฮะ
เพราะว่ารถเก๋งเร่งเครื่องหนีไปเลย

ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบนถนนสายนี้
เพื่อติดตามรถเก๋งคันก่อเหตุ
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ